ในโลกออนไลน์นะคะมีการแชร์ภาพค่อนข้างน่าหวาดเสียวนะคะ
เป็นบาดแผลที่บริเวณแขนขวาของคนขับรถทัวร์รายหนึ่งนะคะ
เขาบอกแผลได้มาในขณะที่ยกของขึ้นไปวางบนชั้น
ชั้นเนี่ย คือถ้าใครเคยขึ้นรถทัวร์นะจะเห็นชั้นเก็บของสองฝั่งอย่างเงี้ย ค่ะ
พอเขาเอาของไปวางในขณะที่ปิดฝาซึ่งเป็นประตูของชั้นวางของ
มันมีอะไรไม่รู้ยื่นมาบาดเขา
และบอกที่แผลเวอะหวะมันเวอะหวะจริงนะคะ
ความยาวประมาณสิบเซนติเมตรและลึกลงไปจากผิวหนังเนี่ยหนึ่งเซนติเมตร
คือระยะจุดที่เขาไปวางของเนี่ยจะเป็นจุดช่วงใกล้ๆ
จุดที่เขาทำงานก็คือโชเฟอร์จะอยู่ด้านขวาใช่ไหมคะด้านขวา
หน้าเขาเอาของไปวางไว้จุดลักษณะนี้ใกล้ประมาณนี้นะคะ
มาดูบาดแผลกันหน่อยนะคะบาดแผลในความยาวสิบเซนติเมตร
เกิดขึ้นที่บริเวณท่อนแขนด้านขวาของคนขับรถทัวร์โดยสารเราขออนุญาตเบลอภาพนะคะ
เกิดขึ้นขณะที่คนขับคนนี้ค่ะกำลังจะเอื้อมยกของ
เพื่อที่จะเก็บในช่องเก็บของในรถทัวร์นี่แหละ
จนเป็นแผลฉีกขาดเวอะหวะเลยนะคะ
เรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ค่ะ
ทั้งภาพแล้วก็ข้อความนี้นะคะสร้างความหวาดเสียว
ให้กับผู้พบเห็นเป็นจำนวนมากเห็นแผลไหมคะ
ขนาดเบลอนะมืดเรายังเห็นนะลักษณะของความเวอะหวะของมันเนี่ยนะคะ

นายสากล ผมภูเขียวอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงจุดสอนอบังซื่อ
เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีฟัง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ

ได้รับแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือเข้ามาเลยนะคะ
บอกว่ามีผู้บาดเจ็บเกิดแผลฉีกขาดบริเวณแขนขวาที่ชาญชาลาหมายเลข
ภายในสถานีขนส่งหมอชิดสอง
รีบเข้าไปในจุดเกิดเหตุพร้อมอาสาสมัครคนอื่นนะคะ
ฟังเสียงคุณสากลกู้ภัยเล่าให้ฟังบางช่วงบางตอนค่ะ
จากการสอบถามเนี่ย เห็นว่าบาดเจ็บจากการ ถูกชั้นวางของบนรถทัวร์ครับ
หนีบและเป็นแผลฉีกขาดบริเวณแขนครับ
เป็นแผลฉีกขาดบริเวณท่อนแขนด้านขวานะครับ
ยาวประมาณประมาณสิบเซนก็ความลึกก็ประมาณเซนเป็นแผลเปิดบริเวณแขนนะครับ
ก็เลยต้องการไปส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงก็เลยพาไปส่งพระมงกุฎเกล้า
หลังจากกู้ภัยเข้าไปถึงนะคะปฐมพยาบาลเบื้องต้นตามขั้น

ส่งรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
เบื้องต้นตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ